จังหวะนี้คือ โอ้ย กระเด็นเลยอะคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่คือกระเด็นขึ้นไปกระแทกหลังคารถแล้วก็ตกลงมาที่พื้น

มอเตอร์ไซค์เนี่ยคนขี่คือนายยศธนะศรีภูมิอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนี่เห็นไหม
โอ้โห คือเลือดออกเลยอะค่ะ ครับ
ส่วนคนขับรถยนต์นะคะคือนายสมปองอาทหารค่ะ
เขาเล่าเขายังตกใจอยู่นะเขาบอกว่า
คือกำลังเลี้ยวรถเข้าวัดนี่แหละจะไปพบเจ้าอาวาสวัดบ้านนายางกลักที่ชัยภูมินะคะ
จะไปปรึกษาเรื่องจะนำลูกชายมาบวช
เขายอมรับตรงเลยนะว่า ไม่ทันระวังดูฝั่งเดียว
คือดูเห็นว่าเออมันโล่งแล้วก็เลยเลี้ยวเข้าไป
เขาบอกมารู้ตัวอีกทีนึงตอนได้ยินเสียงดังโครม
ครับแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเลยเขาบอกเขาตกใจมากจริงจริง
โชคดีนะคะที่ชาวบ้านแถวนั้นรีบวิ่งมาช่วยคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เขาก็เลยฝากเตือนกันไว้ค่ะถนนเส้นนี้นะคะ
เป็นถนนหน้าวัดยางหน้าวัดนายางกลัก ที่จังหวัดชายภูมินะคะ
นั่นตีเส้นเป็นเกาะกลางแล้วนะคะ คือถ้าจะเลี้ยวเข้าวัดจริงๆอะบางทีอาจจะต้องไปกลับ ครับ
มานะ อืม ค่ะ ครับ โอ้อันตรายนะครับแบบนี้นะ ฮะ นอกจากนี้ครับสภาพ